วันนี้ก็มาพบกันในวันที่ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ย
คือเรื่องของตัวเลขเนี่ยวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่แถลงออกมาเยอะที่สุดนะฮะ แปดสิบเก้านะแปดสิบเก้า ใช่ค่ะ
คนนะครับและที่สำคัญคือมีประกาศของกรุงเทพมหานครโดยผู้ว่า
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนแรกหลายคนก็สับสนกันว่าตกลงปิดหรือไม่ปิดกันแน่
แต่ตอนนี้ยืนยันชัดเจนแล้วนะคะว่าปิดจริงแต่ว่าให้เปิดเฉพาะบางส่วนเท่านั้น สถานที่ที่ปิดเนี่ยมีแน่แต่ว่าไม่ต้องตกใจถึงขั้นว่า
จะต้องไปกักตุนอาหารจะไม่มีอาหารกินไม่มีของใช้
ไม่ใช่ขนาดนั้นเดี๋ยวไล่เรียงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะทางกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
บอกว่าห้าจังหวัดปริมณฑล
ก็ยึดตามประกาศของกรุงเทพมหานครที่ออกมาเลย

นี่ฮะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลนะครับห้าจังหวัดนะฮะ
นนทบุรีนครปฐมปฐุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาคร
เพิ่งโพสต์ไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
บอกว่าผู้ราชการจังหวัดปริมณฑลห้าจังหวัด
คือนนทบุรีนครปฐมปฐุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาคร
ประกาศปิดสถานที่เสี่ยงแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในกรุงเทพ
มุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีและปฐุมธานี
เดี๋ยวทำความเข้าใจไปพร้อมกันทีเดียวไปเลย
เพราะว่าเราอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันแล้วตอนนี้
จากประกาศที่ออกมาเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยของนนทบุรีห้าจังหวัดเนี่ยนะ
นนทบุรีนครปฐมปฐุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร

คือเขาบอกว่ารถติดยาวมากบริเวณหน้าห้างค้าปลีกต่าง
หลายคนก็กลัวว่าโอ้โหปิดขนาดนี้ไม่มีอะไรกินแล้วแน่

ตั้งแต่เที่ยงนะตั้งแต่ที่เริ่มมีข่าวยังไม่มีการประกาศ

พอเริ่มมีข่าวออกมาเนี่ยคนออกไปซื้อกันก่อนแล้ว
คือจริงก่อนหน้านี้คนก็ทยอยใช้คำว่าทยอยนะคะไปกักตุลสินค้า
ตามห้างสรรพสินค้าต่างมาระยะหนึ่งแล้วนะ
คือผมเนี่ยไม่อยากจะใช้คำว่ากักตุลสินค้านะ
ท่านผู้ชมคุณรัชพรคือผมมองอย่างนี้
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่อยากออกจากบ้านบ่อย ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าความร่วมมือหนึ่งที่ทางแพทย์พยาบาลกระทรวงสาธารณสุข
รัฐบาลที่ทำงานอยู่เนี่ยคืออยากให้ประชาชนเนี่ย
ถ้าไม่จำเป็นคุณก็พักอยู่บ้าน
เพราะว่าหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังทำงานหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
ถ้าคุณไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปโรงเรียน
ไม่ต้องไปทำกิจกรรมเล่นกีฬาอะไรต่างนานาเนี่ย
หรือว่าเขาให้ทำงานที่บ้านแล้วคุณก็อยู่บ้าน
ออกได้ไปธุระจำเป็นซื้อข้าวซื้อของ
เพราะฉะนั้นที่เขาไปกันเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ย
แน่นอนว่าอาจจะเป็นความกังวลว่ากลัวของจะไม่พอใช่ไหมฮะ
แต่อีกอย่างหนึ่งคือเขาต้องการซื้อไว้เพื่อที่ว่าปกติออกไปซื้อทุกวัน
หรือว่าวันสองวันครั้งคราวนี้อาจจะต้องสักอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
ก็เลยเนี่ยก็ไปซื้อกันก่อนวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวไล่เรียงกันดูนะครับท่านผู้ชมครับท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง

ใช่ค่ะหรือจะส่งมาบอกก็ได้นะคะว่าพิกัดตรงจุดไหนของมีขาดบ้างหรือยัง
ว่าตรงไหนยังมีของกันอยู่บ้างก็ส่งมาบอกกันนะคะ
เดี๋ยวเรื่องของประกาศเราจะไล่รายละเอียดให้
จะได้เข้าใจอย่างชัดเจนตรงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ตัวเลขที่แถลงออกมาในวันนี้ด้วย
แต่ดูบรรยากาศก่อนนี่คือห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหาร
ในย่านพัฒนาการนะฮะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
ก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยคงจะไม่แตกต่างกันกับพื้นที่อื่นนะครับ
ก็มีผู้คนเนี่ยไปเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ไปซื้อสินค้าข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ต่างนะครับ
แล้วก็ที่ย่านประชาชื่นนะครับที่เราไปดูนะครับ
ก็มีคนมาเลือกซื้อสินค้ากันเยอะแยะหมดเหมือนกันนะฮะ
เนื้อหมูเนื้อไก่ ไข่ข้าวสาร นี่ อันนี้ที่ประชาชื่น

ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารเองก็รับศึกหนักเหมือนกันนะคะ
นางสาวจีรวรรณอภิพงษ์เจริญเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
เธอก็บอกว่าตอนนี้ร้านได้รับผลกระทบหนักมาก
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
เพราะว่าแทบจะไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยค่ะ
แต่รายจ่ายยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่เธอยืนยันบอกว่าร้านจะยังคงเปิดให้บริการอยู่
เพราะว่ากรทมออกมาตรการไม่ให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารที่ร้านก็จริง
แต่ให้ซื้อกลับบ้านได้เพราะฉะนั้นเธอก็จะเปิดร้านตามปกตินี่แหละค่ะ
ก็อยากจะให้รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาคนค้าขายด้วย
ครับ เชื่อว่าวันนี้ท่านคงจะได้ยินข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของประกาศที่ออกมากันอยู่พอสมควร
แต่ท่านก็อาจจะยังมีคำถามค้างคาใจกันอยู่บ้างอีกพอสมควร
เอามาไล่ดูกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ย้ำเลยว่าณขณะนี้นะฮะไม่ใช่เพียงแค่ท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
ตอนนี้ผู้ว่าทั้งกรุงเทพและปริมณฑลที่บอกไปเนี่ยห้าจังหวัดเนี่ยใช้ประกาศเดียวกันนะครับ
เป็นประกาศ ที่ปิดสถานที่ บางพื้นที่เป็นการชั่วคราวนะฮะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือยี่สิบสองมีนาคมไปถึงวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามรวมระยะเวลาแล้วทั้งหมดยี่สิบสองวัน
สถานที่ทั้งหมดตามประกาศที่ออกมานะครับยี่สิบหกสถานที่
มีดังนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยให้ปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
และร้านอาหารในโรงแรม ที่ให้บริการเฉพาะผู้ที่พักอาศัยในโรงแรมให้เปิดนะร้านอาหารนี้ให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
ก็คือท่านไปซื้อกลับบ้านได้ ค่ะใช่ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารในโรงแรมเนี่ยแล้วเขาเป็นพนักเป็นแขกที่พักในโรงแรมเขาก็ไปนั่งกินได้
แต่คนข้างนอกจะมานั่งกินอะไรอันนี้ไม่ได้แล้วท่านซื้อกลับบ้านได้นะครับมีห้างสรรพสินค้านะฮะเดี๋ยวเราจะแยกให้อีกทีหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยอันนี้ต้องปิดนะครับเว้นแต่โซนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นร้านขายยาหรือว่าสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
แล้วก็ร้านอาหารในห้างก็เปิดได้ใช่ค่ะแต่ก็หลักการเดียวกัน ต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะครับ ก็คือให้ซื้อกลับบ้าน
สามนี่คือพื้นที่นั่งหรือว่ายืนรับประทานอาหารในร้านสะดวกซื้ออันนี้ต้องปิด
คือเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อเขาจะมีเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เล็กหรืออาจจะมีโต๊ะประมาณสองสามตัวให้ซื้อแล้วก็นั่งทานตรงนั้นได้เลย
อันนี้ตรงตรงโซนตรงนั้นเนี่ยไม่ได้แล้ว แต่ร้านสะดวกซื้อเขายังเปิดตามปกตินะฮะ อ่า ไม่ได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
สี่ตลาดกับตลาดนัดอันนี้ก็ให้ปิดนะแต่ท่านที่ขายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จเพื่อนำไปบริโภคที่อื่น
อาหารสัตว์ร้านขายยาสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอันนี้ในตลาดกับตลาดนัดเปิดได้
ใช่ค่ะ สินค้าที่ไม่เกี่ยวข้องตามนี้เนี่ยอันนี้เปิดไม่ได้นะครับร้านเสริมสวยแต่งผมตัดผมอันนี้ก็ต้องปิด
ต้องปิดค่ะ นะฮะนี่นะครับทีแรกผมกล่าวว่าถ้าผมยาวเนี่ยผมจะไปตัดแถวปริมณฑล
ไม่ทันแล้วปริมณฑลตอนนี้ก็ปิดแล้วด้วย ต้องไปไกลกว่านั้นแล้วนะฮะ
แต่ว่าถึงแค่สิบสองเมษายนนะครับทุกผู้ชมครับมีสถานบริการศักดิ์ผิวหนังหรือว่าเจาะส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายก็ต้องปิดนะครับ
สนามกอล์ฟหรือสนามฝึกซ้อมกอล์ฟก็ต้องปิดค่ะ
สระว่ายน้ำหรือกิจกรรมอื่นในธรรมนองเดียวกันก็ต้องปิด ค่ะ
สนามชนไก่และสนามซ้อมชนไก่ศูนย์พระเครื่องพระบูชาและสนามพระเครื่องพระบูชา
ศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมและสถานที่จัดนิทรรศการ สถานศึกษาทุกระดับและสถาบันกวดวิชา

ยังมีอีกนะครับสถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
คลินิกความงามที่เขาจะมีเป็นสำหรับรูปร่างโดยเฉพาะค่ะ
ก็อันนี้ต้องปิดใช่ไหมคลินิกความงามสถานเสริมความงามสถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
มีสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ พวกร้านสปาร้านนวดเพื่อสุขภาพร้านนวดเพื่อเสริมความงาม

สถานที่ให้บริการสปาอาบน้ำตัดขนรับเลี้ยงหรือรับฝากสัตว์ก็ต้องปิด

แล้วก็มีสถานประกอบการกิจการอาบอบนวดอันนี้ต้องปิดนะฮะ
สถานประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำอบสมุนไพรโรงภาพยนตร์โรงละครโรงมหรสพ
สถานที่ออกกำลังกายนะฟิตเนส สถานบริการและสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ
พวกเทคผับอะไรทั้งหลายอะนะสนามมวยโรงเรียนสอนมวยสนามกีฬาสนามม้า

นี่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ
มีโทษนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสน
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะอย่างที่กรทมเนี่ย
ก็จะมีผู้อำนวยการเขตห้าสิบเขต เขาก็จะไปกวดขันเรื่องพวกนี้
ปริมณฑลห้าจังหวัดตอนนี้เดี๋ยวก็คงจะไล่เรียงกันไปนะฮะ
อำเภอตำบลหมู่บ้านนะครับ ฟังเสียงผู้ว่ากทมที่แถลงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ร้านอาหารต่างๆเปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้นสำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาด ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหารและสินค้าจำเป็น ในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้น ซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนก
กักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับ ผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมนี่ถามคำถามกันเข้ามาเยอะเลย
มาบอกว่าช่วยหาคำตอบให้กับพนักงานธนาคารหน่อยว่าจะยังไง

เพราะว่ากิจการทำงานอะไรต่างเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้สั่งปิด
นะฮะเพียงแต่ว่าเอกชนที่ทำงานที่บ้านได้อันนี้
เขาก็ขอความร่วมมือภาคราชการทำงานเหลื่อมเวลาได้
อันนี้เขาขอความร่วมมือเท่ากับว่าคนไปทำงานยังทำงานเหมือนเดิมอันนี้เขาปิดอย่างที่เราไล่เรียงไปนะครับ ท่านที่
ก็เป็น ผู้ประกอบกิจการร้านสะดวกซื้อที่เรารู้จักดีฮะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยครับ ยืนยันว่าเปิดนะฮะเปิดเหมือนเดิม
ไม่มีปิดเขาไม่ปิดอยู่แล้วและตอนนี้ประกาศรับสมัครทีมงานสองหมื่นอัตรา
เพราะเขาจะให้บริการส่งสินค้าให้กับประชาชนถึงบ้านด้วย
นี่อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกของท่านที่ทำงานในภาคธุรกิจที่เขาต้องปิด
ที่ต้องปิดในช่วงนี้ไปถึงสิบสองเมษายนหรือว่าจะต้องปิดชั่วคราวไปก่อนจนกว่าเขาจะให้เปิดเนี่ย
ทีนี้มาไล่ดูหน่อยว่าในส่วนที่เขาว่าปิดปิดกันเนี่ยแต่ว่าก็มีส่วนที่เปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วที่ไม่ใช่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเปิดไหม
แยกอย่างนี้นะฮะแถวข้างล่างเนี่ยนี่คือร้านสะดวกซื้อที่ท่านเจอ

ข้างทางถนน ตามปั๊มตามใกล้ใกล้บ้านท่านอันนี้เขาเปิดตลอดของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเปิดเป็นปกติ เป็นร้านสะดวกซื้อโดยเฉพาะเลยนะ แต่ข้างบนเนี่ย ค่ะ
อันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาจะอยู่ตามห้างเพราะฉะนั้นถ้าห้างเขาปิด
ไปซื้อของได้ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในห้างแต่ว่าจะไปร้านทั่วไปตามห้างที่ ได้ค่ะ
ไปเดินช้อปปิ้งดูหนังอะไรพวกนี้อันนี้จะไม่ได้
ไม่เปิดค่ะ ใช่ค่ะ ถึงสิบสองเมษายนนี้ อ่าจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ
เพราะฉะนั้น ตื่นตัวได้ แต่ไม่ต้องถึงขั้นตระหนกว่าจะไม่มีของกินของใช้
เราจะหมดแน่ไม่มีอาหารกินซื้อไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ส่วนที่เห็นบางทีเห็นเชลฟ์ว่างเนี่ยจริงไม่ใช่ว่าของหมดห้างนะคะ
คือบางทีพอคนมารมซื้อกันเยอะเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาไปเอาของจากในสต๊อกมาวางเรียงไม่ทัน
แต่มันก็ยังมีของในสต๊อกอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นตระหนกกันจนเกินไป
เขายังเปิดปกติทุกวันนะคะถ้าวันนี้มาไม่ทันพรุ่งนี้ออกไปซื้อใหม่ได้
วันนี้ซื้อไม่ทันก็ไปพรุ่งนี้ จำเป็นจริง ก็ลองหาระแวกใกล้ๆแถวนั้นอะ ใช่ค่ะเขายังคงเปิด
แต่ตอนนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเอาเป็นว่ามีประกาศมานะอย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นความชัดเจนที่เราแจ้งไว้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมาก
ก็คือกรณีของน้องแพรวาน้องแพรวาที่เป็นศิลปินในนาดาวนะคะ
น้องออกมาบอกว่าน้องติดโควิดสิบเก้าแล้วน้องออกมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ดูเลยว่า
ไปไหนมาบ้างเจอใครมาบ้าง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ใกล้ชิดน้องทำงานร่วมกับน้องหรือไปเจอกับน้องตามงานต่างเนี่ย
ทยอยกักตัวกันไปเกือบหมดแล้วเหมือนกันนะคะ
แพรวาเนี่ยเป็นดารานักร้องสาววัยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี
ก็คือรักติดไซเรนแล้วก็ร้องเองด้วย
น้องร้องใช่น้องร้องเพลงประกอบด้วยก็ดังมากน้องอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยค่ะออกงานเยอะมาก
เมื่อวานนี้น้องเพิ่งประกาศผ่านไอจีส่วนตัว ยอมรับว่าเป็นไข้ เมื่อ สิบห้า สิบหก มีนา ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ก็ไข้สูงพอสมควรก็เลยตรวจถึงขั้นขอตรวจโควิดไปด้วยแล้วกันโควิดสิบเก้า
มีนาแพทย์โทรมาแจ้งบอกว่าติดโควิดสิบเก้านะ
น้องก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะไล่เรียงไทม์ไลน์ส่วนตัวให้ก็แล้วกันว่าหนูไปไหนมาบ้าง
ค่ะแต่เอาเป็นว่าเมื่อวานเนี้ยที่บอกไว้คือขอเวลาไล่เรียงหน่อยเพราะไปมาหลายที่
ค่ะแต่ใครที่เจอเจอหนูเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมีนาคมก็เอาเป็นว่าขอให้ไประมัดระวังแล้วว่าไปตรวจสอบตัวเองดูก็แล้วกัน
กักตัวดูอาการแล้วก็ถ้าใครที่มีอาการเข้าข่ายก็ให้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจโรคด้วย
ไล่เรียงไทม์ไลน์ของน้องแพรวากันหน่อยที่น้องโพสต์เอาไว้นะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ
มีนาคมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งค่ะน้องไปเวิร์คชอปซีรีส์ในสถานที่ปิดแห่งหนึ่ง
มีนาคมน้องไปร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
มีนาคมไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งน้องแจ้งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านบ้านเพื่อนย่านเอกมัยซึ่งทางร้านมีการฉีดฆ่าเชื้อตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาแล้วค่ะ
มีนาคมกลับบ้านที่จังหวัดจันทบุรีไปที่จุดชมวิวแล้วก็ร้านพิซซ่าใกล้บ้าน
แล้วก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารคอมมอนส์ที่ทองหล่อ
ว่าไปประชุมกันก็มีดารานักแสดงหลายคนเหมือนกันแล้วก็เป็นวันแรกที่น้องเริ่มมีอาการ
มีนาคมน้องเลยไปเข้ารับการตรวจช่วงเช้าที่โรงพยาบาลพญาไทยสอง
แวะร้านหนังสือการ์ตูนร้านยำแซ่บร้านกาแฟร้านเสื้อผ้าร้านไอศกรีมแล้วก็แผนกเครื่องสำอางด้วย
จนกระทั่งยี่สิบมีนาคมคือวันที่ทางโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าน้องติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็คือสิบหกมีนาคมเนี่ยไปตรวจแล้วล่ะค่ะแต่ว่าสิบแปดมีนาคมช่วงรอผล
บังเอิญน้องเขาไปซื้อยาที่ห้างก็เลยแวะไปหลายร้านหน่อย
เพราะว่าทำงานใกล้ชิดกับน้องแพรวาอยู่นะฮะในช่วงระหว่างนี้นะครับ
ก็มีเพิ่มเติมอยู่หลายที่นะครับที่น้องแพรวาเขาได้โพสต์ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับจุดต่างที่ไปนะเอาเป็นว่าใครที่คิดว่า ได้เจอเจอหรือว่าได้ใกล้ชิดกับน้องแพรวา
ก็ลองไปตรวจไปสอบดูกันแล้วกันนะครับอาจจะกักตัวระวังตัวเองก่อนก็ได้นะ
ถ้ามีไข้อะไรจริงก็ไปหาคุณหมอแต่ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมว่าน้องเขาไปไหนมาบ้างเนี่ย
ก็ลองเข้าไปดูตามไอจีของน้องเขาก็แล้วกัน ใช่ค่ะก็ในอินสตาแกรมของน้องเนี่ย
น้องก็ลงไทม์ไลน์ที่ตกหล่นไปนะคะว่าน้องไปไหนมาอีกแล้วก็มีการบอกร้านที่น้องไป
ในจังหวัดจันทบุรีที่ตอนช่วงกลับบ้านด้วย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องก็เพิ่มสถานที่ที่ไปเข้ามาอีก
แล้วก็ดูแล้วก็โอ้โหไปเยอะเหลือเกิน หลายที่เหมือนกันเลยค่ะ
บรรดาคนใกล้ชิดและเพื่อนศิลปินดาราที่ร่วมงานกับน้องในช่วงต้นเดือนนะคะ
ประกาศกักตัวผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองกันเยอะแล้วนะคะ
กลุ่มแรกที่เริ่มกักตัวเองก็คือพนักงานแล้วก็ศิลปินดาราในสังกัดนาดาวบางกอกที่ร่วมงานกับน้องแพรวาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
และทุกคนที่เข้าออฟฟิศตั้งแต่ เก้า มีนาคม เข้าสู่กระบวนการกักตัวเอง สิบสี่ วันดูอาการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อีกกลุ่มคือคนที่ไปร่วมทำหน้ากากอนามัยที่ตึกแกรมมี่ก็จะมีคุณบอยทะกลเกียรติออกมาโพสต์แล้วเหมือนกันว่าผมกักตัวแล้ว
มีคุณแน็ตอนิพรนะคะก็กักตัวแล้วเหมือนกันคุณก้างกรคุณไผ่พงศธรโพสต์อัปเดตกันหมดแล้วนะคะว่าเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้ว
ส่วนในครอบครัวของน้องแพรวานะคะก็จะมีน้องชายที่ได้เดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ
แต่น้องก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะแล้วก็ทำงานอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยตั้งแต่สิบห้ามีนาคม
หลังจากนี้ก็จะกักตัวเองอยู่บ้านดูอาการด้วยแล้วก็รอฟังผลตรวจด้วยค่ะ
ท่ามกลางคำถามที่เราก็ถามกันมาตลอดว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดสูงสุดเมื่อไหร่อะไรยังไง
ต้องปิดประเทศไหมปิดประเทศนี่คือในความหมายคือไม่ให้คนเข้ามาเลยนะซึ่งเราไม่มีแล้วตรงนั้นอะ
ณขณะนี้เราไม่มีเราใช้วิธีก็คือใครจะเดินทางจากต่างประเทศเข้าไทยเนี่ยทั้งคนไทยและคนต่างชาติต้องมีใบรับรองแพทย์ ใช่ค่ะ
ว่าคุณไม่ป่วยไม่ไข้เป็นใบรับรองแพทย์ที่มีอายุที่ไม่เกินสามวันด้วย
ส่วนในประเทศเราเองก็อย่างที่เราไล่เมื่อสักครู่นี้ กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีมาตรการออกมาแล้ว
ต่างจังหวัดบางจังหวัดเขาก็มีมาตรการของเขาไปแล้ว
นะครับวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณ
สุขนะครับได้ประชุม เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่างๆ
แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งการประชุมเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าเป็นการสรุปมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขเคยนำออกมาบังคับใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงมากที่สุด กว่าร้อยละแปดสิบ ค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าข้อเสนอที่ให้รัฐบาลประกาศปิดประเทศนั้น
มาตรการที่รัฐบาลใช้อยู่ในปัจจุบันโดยให้อำนาจผู้ว่าตัดสินใจปิดสถานที่เสี่ยงต่าง
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มงวดที่สุดอยู่แล้ว
แล้วก็ได้อธิบายหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจว่า
ขอให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ค่ะ

วันนี้พวกเราจะรวมหัวใจกันมาต่อสู้
เพื่อให้ พี่น้อง

ขอให้มั่นใจในพวกเรา

เนี่ยฮะก็เข้าใจว่าช่วงนี้ก็คง

เป็นภาวะกดดันของหน่วยงานรัฐแล้วก็รัฐบาลด้วย
ต้องแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
อย่างวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ผู้ที่เป็นผู้ที่ทำหน้าที่อยู่ในศูนย์โควิดสิบเก้า

แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ท่านไม่ต้องชื่นชมก็ได้ แต่ท่านให้ความร่วมมือกันแล้วกัน
อย่างเช่นใครไม่มีความจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านจริง
ตอนนี้ก็ขอให้หยุดพักหรือว่าทำงานอยู่ที่บ้าน
อันนี้ดีที่สุดในการไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดออกไปอีก
ดูตัวเลขหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขที่แถลงในวันนี้นะครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับแถลงว่าไทยเราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่เป็นผู้ป่วยใหม่วันนี้เพิ่มขึ้นแปดสิบเก้ารายนะฮะ
เดี๋ยวดูตัวเลขก่อนนะฮะแล้วค่อยไปดูความเคลื่อนไหวภาคส่วนอื่นนี่ฮะ
ตัวเลขในไทยนะครับเพิ่มขึ้นแปดสิบเก้ารายนะครับ
แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับในแปดสิบเก้ารายที่เป็นผู้ป่วยที่เพิ่มใหม่ในวันนี้
กลุ่มที่หนึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยไปก่อนหน้านี้
กลุ่มนี้มีห้าสิบเอ็ดรายก็เป็นกลุ่มสนามมวยลุมพินี
เมื่อหกมีนาคมสนามมวยลุมพินีวันนั้นนะฮะ
ฐานบันเทิงนี่สองรายนะครับมีกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วสิบเอ็ดราย
แล้วก็กลุ่มที่ไปเข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียหกรายนะฮะ
กลุ่มที่สองในแปดสิบเก้าในวันนี้นะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่สามสิบแปดรายนะครับ
ก็คือกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาติอันนี้สิบสองนะครับ
จำนวนนี้มีหลายรายที่มีประวัติเดินทางกลับมาจากการไปเที่ยวผับที่ปลอยเป็ดที่กัมพูชา
ร่วมกับผู้ป่วยที่ยืนยันไปก่อนหน้านี้แล้ว
มีกลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมาก
หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหกรายแล้วก็ต้องรอผลการสอบสวนโรคด้วยนะฮะ
ไปไหนมาไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของประวัติเสี่ยงอะไรพวกนี้นะครับ
ที่ต้องรอดูประวัติเพิ่มเติมอีกยี่สิบราย ในจำนวนนี้เนี่ยรวมทั้งแพรวาด้วยนะ
แพรวาเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะต้องรอรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อจะแถลงในวันต่อไป
คนวันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยยังไม่รวมเคสของแพรวา
ผู้ป่วยที่มีอาการหนักตอนนี้พบเพิ่มสี่รายนะครับจากเดิมสามรวมเป็นเจ็ดนะฮะ
ทุกรายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
มีผู้ป่วยหนึ่งรายวันนี้ที่รักษาหายแล้วก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยณวันนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้า
มีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรักษาโรคในโรงพยาบาลอยู่สามร้อยหกสิบหกราย
กลับบ้านไปได้แล้วสี่สิบสี่รายและเสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกัน
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าทางโรงพยาบาลรามาของงดการรับบริการการตรวจโควิด สิบเก้า ชั่วคราว
เพราะน้ำยาหมดน้ำยาที่ใช้ทดสอบเนี่ยมีปริมาณน้อย
ล่าสุดวันนี้นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี ยืนยันนะครับว่าตอนนี้โรงพยาบาลรามาธิบดี สามารถกลับมาตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะครับ
หลังได้รับน้ำยาตรวจเชื้อมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ซึ่งอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันว่ามีเพียงพอนะฮะ
และในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้จะมีน้ำยาตรวจอีกหลายตัว
มาจากจีนญี่ปุ่นเกาหลีแคนาดาและยุโรปที่จะมาถึงไทย
เพราะฉะนั้นก็จะสามารถตรวจได้นะฮะอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับ
นายแพทย์ปยสกลสกลสัตยาธรประธานคณะกรรมการควบคุมโรค
ยอมรับว่าในระยะสามสี่วันหลังจากนี้
ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าในไทยจะเพิ่มสูงขึ้น
แต่มั่นใจว่าการรักษาและระงับผู้ติดเชื้อจะสามารถควบคุมได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ขอฝากไปถึงประชาชนทุกคน
ก็คือไม่ออกไปแพร่เชื้อให้กระจายสู่ผู้อื่น
ขอให้เชื่อมั่นในมาตรการต่างที่กระทรวงสาธารณสุข
กำลังทำอยู่ในขณะนี้ว่าเดินมาถูกทางแล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้นะผมว่ามีอยู่สองอย่าง
หนึ่งก็คือคนที่ไปพื้นที่เสี่ยงมา
ท่านจะรู้ตัวแล้วยังไม่มาเปิดเผยตัว

มวยเขาบอกว่ายังตามไม่ได้อีกห้าร้อยกว่าคนค่ะ
ผับเทคแถวทองหลงทองหล่ออะไรก็แล้ว
แต่รู้ว่าไปร่วมพิธีทางศาสนาที่ประเทศเพื่อนบ้าน

ท่านออกมาตอนนี้มันยังไม่สาย
แม้ว่าที่ผ่านมาไม่รู้ท่านจะไปติดใครหลายคน

ท่านออกมาเถอะหรือท่านไปมา
ณขณะนี้แล้วไปที่เสี่ยงมาท่านท่านก็ต้องบอก
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ภาคประชาชนอย่างเราต้องทำนะคะ
ในการร่วมด้วยช่วยกันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด
ให้มันกระจายเป็นวงกว้างไปมากกว่านี้
อีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือคนที่ปกติดี

ทีนี้พูดถึงในส่วนของวงการมวย
หลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าจุดนี้แหละ

ที่เคยเป็นนะคะหลายคนก็เลยอยากมาดูกันว่า

จากเฉพาะในวงการมวยเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่
แล้วนะคะเขาบอกว่าล่าสุดแตะแปดสิบรายแล้ว
เอาเฉพาะจากวงการมวยนะคะ
ซึ่งมันมีจุดก็คือที่สนามมวย

มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็นแปดสิบรายแล้วนะคะ

ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อวันที่หกมีนาคม
ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของพวกเขานะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้รู้ว่าครอบครัวของกลุ่มคนแปดสิบคนนี้เนี่ย

อันนี้เราได้รับการตรวจสอบจากทนายสุกฤตแพรกรีธาเวศ
ทนายความประจำสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
รวบรวมรายชื่อมาให้ทีมข่าวของเรา
ส่วนผู้ใหญ่ที่ไปชมการแข่งขันชกมวยในวันนั้น
มีรายงานข่าวว่านายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
นายสมชาติเจริญวัชรวิทย์หรือว่าชาติซ้าย
ไปตรวจแล้วนะคะไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ถ้าดูจากภาพกราฟิกที่เราจำลองให้เห็นก็คือ
คนที่สวมแว่นตาดำนั่งอยู่ริมสุดแถวหน้า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางซ้ายบนเห็นไหมคะ
อันนั้นคือไม่ติดนะคะเพราะฉะนั้นล่าสุดตามรายงานก็คือ
มีผู้ติดเชื้อเพียงคนเดียวในวันที่หกมีนาคม
สนามมวยลุมพินีก็คือพลตรีราชิตอรุณรังศรี
เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกค่ะครับที่เราทำเป็นตัวสีแดงเอาไว้ให้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเวทีมวยนะคะก็คือที่เวทีมวยราชดำเนิน
เขาก็มีการจัดแข่งขันมวยวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า มีนาคมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เลยมีการเรียกคนที่เข้าไปอยู่ในเวทีวันนั้นเนี่ย
คนมาตรวจกับทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้ยังไม่ทราบผลนะคะว่า สองร้อยสี่สิบ คนนี้จะมีคนติดหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่เวทีมวยราชดำเนินสื่อมวลชนแล้วก็เซียนมวยค่ะ
ว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะรู้ผลนะคะ
หนึ่งในนั้นมีนายอมรชัยเพิ่มภูมิผู้สื่อข่าวสายมวยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ใช้นามปากกาว่าชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ก็รอลุ้นผลตรวจอยู่เหมือนกันนะคะ
โดยชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวยมีการมอบเงินหนึ่งแสนบาท
ให้กับกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวย
เอาไปช่วยเหลือสมาชิกที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงเวลาแบบนี้
ที่สนามมวยลุมพินีเมื่อหกมีนาคมเนี่ย
คุณถาวรแจ้งผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าครั้งที่สองนะฮะไม่พบเชื้อนะครับ
คือผู้ที่มีความเสี่ยงแล้วต้องกักตัวเนี่ยเขาต้องตรวจสองครั้งนะฮะ
ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกไม่พบแล้วจบเลยไม่ใช่นะครับ
ต้องตรวจนะฮะเพื่อความยืนยันนะครับ